พระบุติคือ
จ

และนี่คือช่วงขอตอบตลาดแตก
วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดน้ำอโยธยา
เวลาเรามาตลาดน้ำปกติเราไม่ได้ลงเรือ
แต่วันนี้เรา พิเศษจริงๆนะครับ ลงเรือ ใช้
เวลาทั้งวันนะอยู่ในนี้ได้เลย
คุณจะได้เห็นว่าคุณจะขึ้นตรงไหนกินตรงไหน
กินนะ อร่อยทุกร้าน ซื้อของฝากนะเด็ดทุกร้าน นี่ดิคนเนี้ยเดินกันหิ้วของอีลุง ตุงนาง มือซ้ายมือขวาหิ้วไปเลย เดี๋ยวก่อนที่เออ เออ ดูดิเต็มไปหมดเลย
เราจะไปมอบทุนให้กับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเราต้องตุนกำ

ตลาดน้ำอโยธยาแหล่งรวมของกินหลากหลาย

แต่วันนี้เนี่ยมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่ง
บอกได้เลยว่าไม่เหมือนที่ไหน
ต้องร้านนี้เลยครับนัชชาลิติ
เพราะเขาเนี่ยได้นำดอกไม้หลากหลายชนิดที่เราเห็นกันทั่วไป

ซึ่งวันนี้เนี่ยคุณจอยเจ้าของร้าน
ก็เลยขอลงมือทำเองเลยล่ะครับ
เริ่มกันที่เมนูยำร้อยดอก
ซึ่งจะใช้ดอกไม้สิบชนิดจำนวนสิบดอกมาปรุงนั่นเองล่ะครับ

ตามด้วยเมนูยำดอกบัว
ที่นำเอาดอกบัวสดมายำด้วยเครื่องยำรสเด็ด
เห็นแล้วก็เปรี้ยวปาก
แกงคั่วเจ็ดดอกก็เป็นอีกหนึ่งเมนูแปลกใหม่ที่น่าสนใจครับ
โดยการนำดอกไม้ตั้งเจ็ดชนิดมาปรุงแทนผักแบบนี้
แกงคั่วหมูกับดอกไม้เจ็ดดอกนะคะสวยน่าทานอร่อยนะคะ
ปิดท้ายด้วยแฮมเบอร์เกอร์ลาบดอกไม้แซ่บซีดจี๊ดจ้า
ไม่เหมือนใครที่ไหนล่ะครับจนใครๆเนี่ยก็ต้องลองแม่
แต่ละเมนูเนี่ยน่ารับประทานทั้งนั้นเลยนะสุดยอดจริง
ริง พี่จอยมามาพี่จอยมา พี่จอยเจอ หมดจ้ามีอีกหนึ่งรายการนะจ๊ะ
อันนี้อะไรฮะ แกงคั่วเจ็ดดอก นั่งจ้ะพี่จอยจ้ะ
แกงคั่วเจ็ดดอก เราชิมหน่อยดิคะอร่อยไหม

กรอบ น้องชอบกรอบ เยอะๆอย่างเงี้ย
มันเป็น อืม กลมกล่อม เข้มข้น อ๋อเออใช่ แกงคั่ว นี่อะไรนะยำดอกบัว
ยำดอกบัวจ้ะ อันนี้ แล้วเขาใส่ข้าวโพดเขาใส่ข้าวโพดหน่อยนึง อันนี้ยำร้อยดอกค่ะ ไม่พอค่ะร้อยดอก เจ็ดดอกไม่พอ จัดเป็นร้อยดอกเลย
รสอะรสอะรสอะ มาอีกอันหนึ่งแฮมเบอร์เกอร์ค่ะพี่ลิง
แฮมเบอร์เกอร์รสลาบ ข้างในเป็นลาบแต่ มีส่วนผสมของดอกไม้ก็คือแก้มดอกไม้ไปด้วยได้ เลยค่ะ อ๋ อ
อันนี้ไม่ได้มีดอกไม้แต่ว่าถ้าเกิดอยากกินเครื่องเคียง
เจ๊ชอบไปลองอยู่ เจ๊ชอบแฮมเบอร์เกอร์

ยำดอกบัว นี่ ยำร้อยดอก ขายไม่
กี่ปีแล้วอะ หกปีแล้วค่ะ หกปี ค่ะ ตั้งแต่แรกเลยเนี่ย

ต้องขอขอบคุณพี่จอยร้าน
นัชชาลิติที่นำเมนูอร่อยแบบนี้เนี่ยมาให้ได้ชิมกันครับ
ว่าแต่ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะไปมอบเงินทุนให้กับเหล่าพ่อค้าแม่ค้าแล้วล่ะ
จะเป็นร้านไหนบ้างรอกันให้ดีนะจ๊ะ
ช่วงขอตอบตลาดแตก อร่อยไหม

โต๊ะไหนโต๊ะโน้นโต๊ะหลังโต๊ะหลังให้เร็วโต๊ะนั้นไปให้โต๊ะนี้เออได้

ในนี้อะไรขายดีคะในนี้อะไรขายดี โอ้โหหลาย ก๋วยเตี๋ยวผัดไทยส้มตำค่ะ นี่เขามีส้มตำถาด มีก๋วยเตี๋ยว มี

รับไปเลย หนึ่งพัน บาท ถ้าแม่ตอบ

เรือเลย เฮ้ยถ้าตอบผิด

อันนี้ไม่ได้ถามอันนี้คุยเล่น

โอยมาดังมาก เออ

ช่วยกันได้นะช่วยกันได้ รหัสไปรษณีย์จังหวัดพระน

ศรีอยุธยาคือ หมื่นสามค่ะ หมื่นสามหนึ่งสาม

ถูกต้อง โอ้โหตอบเก่งแบบนี้รับไปเลยหนึ่งพันบาท แม่แม่ดูไทยรัฐทีวีเปล่า เย้ ดูดู

ตอนนี้คนนั่งเยอะมากร้านนี้ ร้านนี้ไม่ธรรมดา มาดูบ้านนี้ที่บ้านนี้โอ้โหบ้านนี้มาเยอะมาก เออโอ้โห เฮ้ยยังไง ลูกหมดเลยเหรอ อันนี้คือเมีย อันนี้เมียคนที่เท่าไหร่ ใช่ครับ ครับ เมียคนที่

กระตุกกระตักกระตุก เป็นคนแถวไหนคะเนี่ย อ่าอ่า อุ้ยลูกสี่ลูกสี่ คนกรุงเทพครับ คนกรุงเทพทำไมถึงเลือกมาเที่ยวอ
อยุธยาครับ เคยมาสองครั้งแล้ว
สียใจก็มาอีก อ๋อผ่อนคลายนะ แม่แม่สั่งน้ำหรือแห้งกินอะ คุณพ่อ

อร่อยอร่อย เอางี้เอางี้มอบโชคมอบโชค ถามคำถาม

ไม่น่าจะเป็นคนไทยนะ นั่นไงฉันว่าแล้ว ต่างประเทศ
Arigato. Where you from? Japan. Japan. อ่า คำถาม

การแสดงที่ตลาดน้ำอโยธยา
วันจันทร์ถึงศุกร์มีการแสดงกี่รอบ

ลูกบอก นี่ไง กี่รอบ

หนุ่มๆนี่ ทั้งหมดกี่รอบอีกทีนี้ กี่รอบ กี่รอบ

ตอบได้แบบนี้ก็รับไปเลย หนึ่งพัน บาท
ซึ่งการแสดงที่ตลาดน้ำอโยธยา
จะมีด้วยกันสามรอบนั่นก็คือ
รอบ สิบสองนาฬิกา รอบ สิบเจ็ดนาฬิกา และรอบ สิบเก้านาฬิกาครับ
ไปพักความสนุกกันสักครู่
แล้วมาลุ้นกันต่อว่าพ่อค้าแม่ค้าคนไหน
จะเป็นผู้โชคดีครับ
ไม่เรานี่มันไม่ได้ธรรมดานะ
มันเลอะเทอะเลี่ยราดมากเลยอะ
เอาไปแล้วเหรออีกอัน
นี่น้ำพริกแม่ประคอง
คือต้องประคองแม่ไว้เพราะไม่งั้นแม่จะเป็นลม มั่นใจเปล่า มั่นใจนะ มั่นใจ โอ้เสียดายมากเลย
โอ้เสียดายมากเลย